ไปต่อที่จังหวัดเลยนะครับผู้ชายคนหนึ่งมีอาชีพทำโต๊ะจีนนะครับ
นะฮะออกไปทำโต๊ะจีนต่างจังหวัดกลับมารถอีแต๊กที่จอดเอาไว้
หายไปแล้วครับนั่นเป็นเครื่องมือทำมาหากินแล้วนะ
เขาก็พาไปดูเนี่ยครับตรงนี้ครับผมจอดอีแต๊กตรงนี้
สองสามวันก่อนมันหายไปจอดเป็นเดือนไม่เคยหายเลยอืม
แต่ยังว่าแหละเนอะคนไม่ได้เฝ้านะครับ
ขโจรมันก็มาไปมาเอาไปนะคุณจิตประสงค์สุวรรณโชธ
อายุห้าสิบสองปีครับพานักข่าวไปดูว่าเนี่ยนะฮะ
จอดอีแต๊กตรงนี้มันเป็นสวนแก้วมังกรอยู่ท้ายหมู่บ้านครับ
บ้านนาศรีเทียนครับนะหมู่สิบตำบลท่าซ้ายอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับ
นะฮะตำบลด่านซ้ายอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะฮะ
แล้วก็ถูกคนร้ายขโมยไปหายไปทั้งคันเลยครับพร้อมกับอุปกรณ์เครื่องปั่นไฟ
ต่างมูลค่าร่วมสองแสนนะไปซื้อแบบผ่อนญาติมา
เขาก็จอดกันแบบนี้แหละนะฮะแต่ว่าสองสามวันก่อน
นะเขาไปทำโต๊ะจีนที่ภูเรือแล้วเที่ยงเมื่อวานเดินทางกลับมาที่บ้าน
แล้วก็จะเข้าไปที่สวนแก้วมังกรไปรดน้ำนะปรากฏว่ารถอีแต๊กที่จอดอยู่โดนขโมยครับ

คนร้ายใช้อุปกรณ์มือหมุน

แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ออกมาดู

หมุนมือครับแล้วก็เอารถไปนะครับ
รถคันนี้คุณจิตประสงค์เขาผ่อนมาจากญาติ
อุปกรณ์ปั่นฟงปั่นไฟเครื่องพ่นยา

แสนนี่ที่หมุนหมุนมือมันตกอยู่แบบนี้นะฮะ
ผ่อนไปได้สองปีเหลืออยู่หกหมื่นกว่าบาท

เขาก็เลยคิดว่าน่าจะมีคนในรู้เห็นเป็นใจแหละ
อยากให้ตำรวจจับคนร้ายดำเนินคดีให้ได้
แต่คนใดที่รู้เห็นเป็นใจเนี่ยเราก็ไม่ทราบว่าเขาสงสัยใคร
เป็นญาติพี่น้องหรือเป็นคนในครอบครัวหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ